คุณเป็นคนขี้อวดพอสมควรอยู่ในโซเชียลมีเดีย
รถเบนซ์โรงงานบ้านใหญ่มีหมด
คือจะบอกว่าหนูไม่มีสิทธิ์มีเหรอ
เป็นสิบหกปีที่มีสุขหรือมีทุกข์มากกว่ากัน
เป็นสิบหกปีแห่งความหลังที่ปะปนทุกอย่างมากพี่
ทุกข์หนักถึงขั้นอยู่กับตัวเองไม่ได้

ใช่เป็นครั้งแรกเป็นรายการแรกด้วย

ไม่ได้โดนฝึก One, two, three, let's go!
จุดที่สูงสุดในชีวิตสำหรับตุ๊กกี้ที่อยู่ในวงการมา
จุดที่สูงสุดที่สุดในชีวิตของหนูอะคะ
หนูมีทุกอย่างด้วยชื่อของตัวเอง
หนูมีทุกอย่างด้วยชื่อตัวเองเช่น

พี่พี่ลองไปดู
ซุปเปอร์สตาร์ คนดังหลายๆคน ครับ
ยากมากนะที่จะมีชื่อ ในผล

แต่ถามว่าตั้งแต่ปีนั้นจนถึงปีนี้

วันใดวันหนึ่งก็ขึ้นมาก็บุญบาปนะ
แต่วันใดวันหนึ่งก็เหมือนอายุอะ
พักหลังเราไม่ค่อยเห็นตุ๊กกี้ในสื่อเหมือนสมัยก่อนที่แบบ
ทุกช่องเปิดมาเนื่องจากมีทีวีดิจิตอลนะฮะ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

ขาสั้นเขาด่าหนูนะตุ๊กกี้ขาสั้น
หนูตอบโต้เลยว่าสูงเท่าแม่มึงนะ
ตอนนั้นนะ สมมุติตอนนั้นนะมันก็จะไปกันใหญ่เลยพี่
แล้วหนูก็จะบอกว่าทุกวันนี้เปลี่ยนไป
เมื่อก่อนจะตอบอย่างนี้เลย กูก็สูงเท่าแม่มึงนั่นแหละ อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยอยากแบบอยากสู้อะอยากสู้กับ
ซึ่งจริงแล้วถามว่าการสู้ครั้งนี้ชนะใครอะ

หายังไม่เจอเลย ใช่ ปรากฏว่าก็อย่างที่บอกค่ะหนูไม่ได้เก่งอวตาร อืม
แต่ประสบการณ์มันสอนหนูว่าอะไรยั้งคิดอะไรยั้งไว้ก็ควรควรทำ
และสำคัญคืออะไรก็ตามที่มันทำไปแล้วมันเป็นบวก
ต่อให้สิ่งสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องลวงก็ต้องทำ
เช่นดอกไม้ดอกนี้จริงแล้วหนูเคยดม มันเหม็น
แต่ว่าหมู่มวลเขาบอกหอมอะ

แต่ถ้าเราไปเป็นเหม็น เปิดศึกเลยนะ คนทั้ง
สมมติว่ามีคนร้อยคนเก้าสิบเก้าบอกหอม

นี่เป็นเรื่องที่ทุกคนกล่าว ขานกันมากๆว่า ใช่ ใช่

เออหนูเป็นคน ไม่มีผู้ช่วยในเรื่องของการทำงาน
เช่นขึ้นเวทีบนเวทีหนึ่งชั่วโมงครึ่ง

เต็มที่ตั้งแต่วินาทีแรก

เวลาสมมุติว่าเรื่องเกิดขึ้นหนึ่งมกรา
ตุ๊กกี้ไม่ยอมถ่ายรูป

ตุ๊กกี้ไปจับมือกับกับแฟนคลับนะ

จากพระประแดงมาบางประกงหนูรีบมากเลยหนู

สมัยก่อนมันเหนื่อยหรือจริงมันหญิง

มันวิ่งแยะจนไม่มีเวลาให้ใคร
ลอยกระทงหนูเดินทางเล่นคอนเสิร์ตเก้าที่
ตั้งแต่นครปฐมจนถึงสมุทรปราการ

พี่หนูเอาเวลาคุยกับใครข้าวหนูไม่ได้กิน

มาจากไหนอะพี่มันก็มาจากชื่อเสียงถูกป่ะ
ไปไปไปแต่ทุกวันนี้วันละงาน

หนูเรียกจังหวะนี้ว่าจังหวะนรกพี่

เช่นจังหวะหนูกินข้าว อืม

ขอแป๊บนึงนะยิ้มไปฟันพริกติดฟันแน่นอน
เดี๋ยวขอไปนึงเขาไม่รอหนูไง

ก็กลับไปนะแต่คนที่สองมานั่งรอหนู

คุณผ่านอะไรมาเยอะแยะเป็นตุ๊กกี้นี่ไม่ง่ายนะ

ประชาชนหรือคนที่ชอบเนี่ย

ถ้าขี้เกียจถ่ายรูปก็ไม่ออกจากบ้าน

เป็น สิบหก ปีที่มีสุขหรือมีทุกข์มากกว่ากัน?
เป็นสิบหกปีแห่งความหลังที่ปะปนทุกอย่างมากพี่

ทุกข์หนักถึงขั้นอยู่กับตัวเองไม่ได้

หนูสามารถ ขับรถไปพร้อมจะเลี้ยวลงข้างทางได้เลย

นิสัยส่วนตัวเราไม่ชอบเอาเรื่องในบ้านไปให้คนอื่นฟัง
ด้วยในใส่ส่วนตัวที่เราที่ไม่ชอบไม่ชอบพูดไปเรื่อย
เราจะมาระวังเรื่องคำพูดมากกว่า

หัวใจเรามันมีแค่นี้กำปั้นมือหนูอะ

มันเกิดจากการเข้าใจผิด
ระหว่างคนโพสต์กับตัวหนู

ปรากฏว่าการเข้าใจผิดครั้งนี้มันก็กลายเป็นเรื่องการเมือง

ผลกระทบจากการแบ่งของคนนี่แหละ
ใช่ไม่ใช่มันแบ่งแล้วอะแยกแล้ว
กลายเป็นว่าหนูก็เลยมานั่งคุยกัน

นี่แหละค่ะระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน
หลังจากนั้นมาเรื่องนี้มันก็หายไปโดยที่หนูไม่ได้แก้ต่างอะไรเลย

เพราะว่านี่แหละค่ะบางทีการคิดไปเองการโพสต์ไปเองการเขียนไปเอง
กระทั่งตัวหนูเนี่ยคิดไปเองว่าเขาว่าเรา

ถามปุ๊บอ๋อมันเป็นเรื่องก็ขอโทษกันและกันก็เป็นมิตรต่อกัน

ที่สุดมีเรื่องเดียวเลยพี่รุนแรงมาก
รุนแรงมากแล้วหนูพักใจที่เมืองนอกเลยนะพี่เป็นเดือนนะ

ที่จะกลับมาได้คือมันเป็นเรื่องราวที่ไม่สามารถตอบคำถามได้
แม้กระทั่งตอบคำถามข้างนอกและตอบคำถามใจตัวเอง
มันค้างมันคาในใจจนทำให้ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีโอกาสได้บอกกับใครหรือยังไงก็ตาม
แต่ว่าทางนี้นั้นคือขอบคุณระยะเวลาให้มันจางหายไป

ใช่เป็นครั้งแรกเป็นรายการแรกด้วย

ไม่ได้โดนปลดแล้วคำว่าปลดแล้วมันกลับมาใหม่ได้เหรอพี่?

จนกว่าคุณปัญญาไม่ไม่ได้ทำรายการให้ทำ
มันมีข่าวตอนตอนนั้นเรื่องสามช่า อ่า

คือจริงแล้วพวกเราน่ะหล่อล้อมกันมาจากจากนี่แหละค่ะ

และตุ๊กกี้กับลุงพันธ์มาพร้อมกัน

ตอนนั้นเราเราทำงานผลิตให้ช่องอื่น

คนในโซเชียลมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
เติบโตมากจนเราอยากได้คนอื่นที่มีความสามารถมาร่วมงานเรา

เราก็ปรับเปลี่ยน เรามาคุยกันเอางี้ดีไหมนะ ครับ
ปรากฏว่าช่วงช่วงนั้นน่ะ หนูก็มีผลงานใหม่ล่าสุดเกิดขึ้น
หนูเป็นคนที่อะไรก็ได้เพราะมีงานทำอยู่แล้วแล้วแต่พี่เลย
เขาก็เลยดึงหนูมาอยู่ในรายการรายการหนึ่งที่ซีเรียสซีเรียสเลย

มันมาพร้อมกันกับเรื่องที่หนูพูดเมื่อกี้นี่ไง

ที่หนูหายไปไม่ได้หายไปเพราะรายการ

ผู้ใหญ่ก็ให้เบรกตัวเองให้เคลียร์เรื่องนี้ให้มันจบ

คุณเป็นคนขี้อวดพอสมควรอยู่ในโซเชียลมีเดีย

ก็โพสต์แต่ของรวยแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้ครับ
จริงๆแล้วคนที่เป็น แฟนคลับหนูจริงๆอะจะรู้เลยว่า อืม
ในไอจีหนูเนี่ยมีหลายอย่างมาก

ทำไมเมื่อทำไมลูกเมื่อวานขับรถเบนท์
จริงแล้วคำว่าขี้อวดมันจะต้องดูเลยว่า

หนูมีทุกโมเมนต์ที่ทำนากับแม่ก็มี
สีข้าวกับพ่อก็มีพาพ่อเป่าแคนมีหมด
รถเบนซ์โรงงานบ้านใหญ่มีหมด
หนูมีทุกอย่างเพราะว่าหนูโพสต์ชีวิตจริง

พูดเรื่องจริงแล้วก็โพสต์จริง
คือจะบอกว่าหนูไม่มีสิทธิ์มีเหรอ

แต่ว่าบางทีอย่าดูแค่รูป

แคปชั่นหนูอะ ปลุก ใช่
แคปชั่นหนูนี่ปลุกปั่นเรื่องความขยันทั้งนั้นเลย
อยากมีเหมือนหนูสู้

ทำไมคนตามไอจีหนูเยอะนี่แหละ

ถ้าเกิดว่าเกิดการอาการหมั่นไส้

แต่เนี่ยเขารู้ว่าชีวิตหนูเป็นยังไง

มีเกียรติมีชื่อเสียงมีเงินทอง

โดยที่ไม่ไม่ไม่ได้มี

เพราะหนูใช้ชีวิตด้วยความจริง

นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เรค่ะ

สวัสดีครับ